สำหรับใครที่ต้องคือจะว่าอยู่คนเดียวก็ไม่ใช่
เพราะว่านี่เขาก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่อยู่คอนโดคนเดียว
เขาอยู่กับแม่เขาแล้วก็อยู่กับยายเขาด้วยนะคะ
ปรากฏว่าห้องตรงข้ามเนี่ยมีผู้ชายรุ่นลุงคนหนึ่งนะ

ส่งข้อความไปขอมีเพศสัมพันธ์คุณผู้ชม
ส่งรูปการ์ตูนที่กำลังมีเพศสัมพันธ์ไป
แล้วก็บอกว่าคนแก่เด็ดกว่าคนหนุ่มเยอะ
โอ้โหขายของด้วย ถ้าอยู่ห้องคนเดียวลุงขอปล้ำนะ

พูดแบบนี้ค่ะคือถามว่าได้เหรอคะ
ก็เลยรายงานเรื่องที่เกิดขึ้น

เหตุการณ์เกิดขึ้นในคอนโดซอยสุขุมวิทเก้าสิบสาม
ผู้เสียหายบอกว่าอาศัยอยู่กับแม่แล้วก็ลูกสาว
แล้วก็มีชายวัยกลางคนรุ่นลุงคนนี้อยู่ห้องฝั่งตรงข้าม
มีพฤติกรรมหื่นใส่ลูกสาวของเธอ
ด้วยการแชทส่งภาพตัวการ์ตูนที่เป็นท่าร่วมเพศ
แล้วก็ข้อความขอมีเพศสัมพันธ์
ลักษณะข่มขู่คุกเนี่ยดูอะดู
รับรองเอาให้จำเลขที่บ้านไม่ได้เลย
คนแก่ดีกว่าคนหนุ่มเยอะอย่างนี้
ถ้าเป็นภาพอาณาจารย์หรืออะไรแบบนี้เขาก็จะบล็อกไว้นะคะ
ถ้าหนูอยู่คนเดียวลุงขอปล้ำนะ
คนแก่ที่เด็กกว่าคนหนุ่มหากทดลองแล้วจะติดใจ

ไปแจ้งความเลยค่ะที่โรงพักพระขนง
ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปที่พันธ์ตำรวจเอกธินกรสมวันดี
ผู้กำกับการโรงพักพระขนงก็บอกว่า
มีจริงหญิงสาววัยยี่สิบสี่ปีมาแจ้งความบอกว่า
ถูกผู้ชายคนนี้ชื่อนายะอายุห้าสิบสามปี
เป็นพ่อค้าขายขนมรังพึ่งอยู่ปากซอยสุขุมวิทเก้าสิบสาม

หญิงสาวคนนี้บอกว่าถูกนายะคุกคาม
ก็เลยเรียกตัวนายะมาถามซิว่ามันจริงไหม
นายะบอกว่าจริง ยอมรับ
เขาบอกเลยว่าก็เขาชอบเด็กคนนี้ชอบผู้เสียหายเนี่ย
วัยยี่สิบสี่ปีคนนี้แล้วก็ส่งข้อความไปเชิญชวนให้มาร่วมเพศจริง

ทางคำพูดทางแชทนี่ไง
ซึ่งหญิงสาวเนี่ยก็บอกว่า
ไม่ได้ติดใจเอาความคืออยากให้มันจบไป
ตำรวจก็เลยว่ากล่าวตักเตือนแล้วปล่อยตัวไป
แต่ปรากฏว่าพอเพจเอามาแชร์
แล้วมันกลายเป็นประเด็นในโลกออนไลน์ขึ้นมาเท่านั้นแหละค่ะ
มันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เข้าข่ายเป็นภัยสังคม

ตำรวจก็เลยต้องสั่งให้นายยะมาพบตำรวจอีกครั้งในวันนี้
เพื่อพิจารณาว่าการกระทำที่เขาทำเนี่ย
เข้าข่ายความผิดเรื่องไหนบ้าง
แล้วก็จะดำเนินคดีต่อไป
แต่ไอ้ประโยคที่บอกว่าถ้าอยู่บ้านคนเดียวลุงขอปล้ำนะนี่
มันทำให้ผู้หญิงคนนี้หวาดกลัวเหมือนกันนะว่า
แล้วเกิดวันไหนแบบแม่ไม่อยู่ยายไม่อยู่แล้วเธอต้องอยู่บ้านคนเดียวอะ

อันนี้มันจะว่าคุกคามไหม
ก็ดูเหมือนจะเป็นการคุกคามทางเพศเลยนะเป็นคุกคามทางเพศทางวาจาทางแบบข้อความอะไรแบบเนี้ย นะฮะอะผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียวต้อง